จังหวัดจันทบุรีก็ตัดสินใจ
ยื่นใบลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ไปใช้หนังสือ

ต้อนรับคณะรัฐมนตรีในการลงพื้นที่คอรมอสัญจร
ที่ตัวเองทำไปรัฐบาลทำไปเนี่ยไม่ได้เป็นการทำเพื่อการหาเสียงนะคะ
มอบนโยบายโครงการไทยนิยมยั่งยืนให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทั่วประเทศ
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ
ท่านย้ำแบบนี้บอกว่าโครงการไทยนิยมยั่งยืน
ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อต้องการให้รัฐบาลคอสชอยู่ได้
แต่ต้องการให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ซึ่งแนวทางการขับเคลื่อนอยู่ภายใต้กรอบงานสำคัญ สิบ เรื่อง
เช่นอะไรบ้างก็เรื่องของการเน้นสร้างความสามัคคีปรองดอง
เช่นเรื่องของการมุ่งพัฒนาอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชน
รู้จักประชาธิปไตยขีดเส้นใต้
รู้จักประชาธิปไตยที่แท้จริงไทยนิยมเป็นอย่างไร

ทีนี้ภายในงานก็ยังมีการสอบถามถึงกรณีที่
นายวิทูรัฐศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ทำหนังสือลาออกจากตำแหน่งถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทย
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด
มีใจความในหนังสือระบุว่าตามที่ได้ดำเนินการแก้ไขคำสั่งให้มีความคาดเคลื่อนในถ้อยคำบางคำ
เพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งชื่อเสียงกิตยศของวงตระกูลและตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบ
ขอลาออกจากราชการตั้งแต่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป
กล่าวยอมรับว่าได้ทำหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งจริงนะครับไปฟังเสียงของท่านเลยฮะ ค่ะเห็นว่าทางปลัดกระทรวงจะเอ่อยับยั้งในหนังสือลาออกอะค่ะ คือคือผมผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับไม่ผมผมเพียงแต่ว่าผมทำตามปณิ ทำตามที่ผมทำหนังสือนะครับ
ผมทำหนังสือในงานพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อนะครับ อยากถ้าทุกคนต้องการทราบรายละเอียดหรือว่าความตั้งใจของผมเป็นยังไง หนังสือเนี่ยผมไม่แน่ใจวันนี้ผมติด เดี๋ยวถ้าเลขาผมได้เห็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอา
ผมอยากให้ทุกคนได้อ่านทุกหน้านะครับ
เพราะว่าบ้านเมืองทุกวันนี้นะครับ
เราอยากให้ทุกคนมีความอดทนใจเย็น
อย่าตัดสินใจอะไรไวนะครับ

ท่านก็ตัดสินใจลาออกด้วยตัวท่านเองนะคะ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกแบบนี้บอกว่ากรณีการยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง
ของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
เป็นความรับผิดชอบของตัวท่านเอง
หมายถึงว่าตัวท่านผู้ว่าเองเนี่ยนะคะ

เจ้าตัวก็คิดว่าจะต้องมี
ส่วนการพิจารณาเรื่องนี้ก็เป็นอำนาจความรับผิดชอบ

พร้อมบอกด้วยนะคะว่าอาจจะเป็นกรณีตัวอย่าง

ปฏิบัติตามหากมีการทำความผิด

ทำผิดแล้วต้องยืดอกรับแล้วก็รับผิดชอบแบบนี้
อันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับ